แล้วจ้าคุณผู้ชมนะคะใครอยากละลายความเครียดมาทางนี้ค่ะ

มาแล้วนะคะสำหรับหอแต๋วแตกแห่โควิด

กันก่อนคุณผู้ชม มาปุ๊บก็ปังปุริเยปั๊บนะคะ วันแรกติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปเลย
ด้วยความฮาด้วยสีสันด้วยความคิดถึง
คือมุกหลายมุกที่เขาปล่อยมามันโบ๊ะบะเหลือเกิน
ใช่นะคะเจ๊แต๋วยายแพงเค้กมากระหมกเลยค่ะ
ซึ่งในตัวอย่างนะคุณผู้ชมเราจะได้เห็นทั้งหมดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพระมหาเทวีเจ้าที่เพิ่งแต่งงานไป
นี่นะคะหรือว่าเป็นแม่สิตางนะคะ
พศพระมหาภัยวันก็มา
แขกรับเชิญเยอะแต่เอาจริงภาคนี้น้องแอบสงสัยนิดนึง
พี่แจ๊คพี่เอกชัยกับอาจารยิ่งศักดิ์หายไปไหน
นี่แหละชาวเน็ตก็สงสัยคุณผู้ชม
พี่โพชอานนท์นะคะก็รีบแจงด่วนเลยนะคะว่า

แต่คืออย่างนี้นะคะพี่อาจารยิ่งศักดิ์แกบอกว่า
แก่แล้วแกวิ่งหนีไม่ไหว

ไม่เป็นไรค่ะให้ตลกแต่งหญิงสองท่านนะคะ

ส่วนซีนท้ายเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ

แกพูดไปแล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจไป
สีนี้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะเอาโปะปากเข้าไปแบบนี้ค่ะ

ฉันนึกถึงพิธีกรท่านหนึ่งที่ขายของเก่ง
ใช่คุณผู้ชมทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่า
เอาจริงพี่พศไม่กลัวเขาว่าเหรอ

พี่พศบอกว่าไม่ได้ทะเลาะใครนะ
ในหนังเนี่ยที่เห็นทั้งหมดที่เป็นข่าวทั้งหมด

เขาไม่เล่นเพราะว่าอาจารย์อายุเจ็ดสิบห้าแล้ว
วิ่งก็ไม่ไหวแล้ววิ่งหนีผีก็ไม่ไหวแล้ว
ที่ ภาคใต้ ใต้
ภาคใต้แล้วตอนที่พี่ถ่ายทำเปิดกล้องอะ
ซึ่งเราก็วางต้อมกับโดมไว้แล้วสองคนนี้เขาก็
ก็เล่นได้สนุกเล่นได้ตลก
ได้ข่าวว่าท่านจะศึกไม่ใช่เหรอ

เช็ดเลยเช็ดเลยแล้วก็โกติก็เอา เอาไอ้เนี่ยที่มันเขาเรียกอะไรออกซิเจนมาให้พี่ลงเพราะพี่ลงเขาหายใจ
ชื่อไม่มีอะไรเลย ก็ไม่ได้พูดสักชื่อจะไป
ล้อใครยังไง ก็ในหนังบอกแชร์เลยแชร์เลยแล้วมีเสียงปิ้งปิ้งปิ้งปิ้งปิ้ง เสียงกดกระดิ่งไงคนกำลังเอฟกันอยู่อะไร กันนะคะหนังไทยนะคะจะลงโรงวันที่สองลงโรง

หนังพี่พศเนี่ยแต๋วแตกแหกโควิดเนี่ยนะคะ